ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้คุณผู้ชมคะคดีแม่ม่ายลูกสามที่ถูกรัวยิงสี่นัด
จนเธอเสียชีวิตที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะล่าสุดตำรวจตามแกะรอยค่ะ
จนสามารถรวบตัวคนร้ายได้แล้วในที่สุดนะคะคุณผู้ชมนี่กรณีนี้ค่ะ
นางสาวสุระยานาสารีมายอนะคะมีคนไปเจอศพนะคะ
เป็นแม่ม่ายลูกสามถูกรัวยิงอย่างโหดเยี่ยมเลย
ที่อำเภอตากใบเมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดจับคนร้ายได้แล้วคุณณัฐพงศ์
ได้สองรายก็คือนายมูฮัมหมัดหินนะแล้วก็นายแวดาวุฒิกูแวกามานะคะ
อายุสามสิบกับอายุยี่สิบสี่แล้วก็ยึดรถกระบะอีซูซูรถเก๋งฮอนด้า
ปืนพกและกระสุนปืนเอาไว้ตรวจสอบด้วยนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
คือพอเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสภตากใบและเจ้าหน้าที่สืบสวนกองกำกับการสืบสวน
ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านเช่าของผู้ตายเลยค่ะ ครับ ปรากฏว่าไปเจอรถกระบะของนายมูฮัมหมัด
ในภาพเนี่ยมารับผู้ตายออกจากบ้านตำรวจก็ตามต่อค่ะ
ไปที่บ้านของนายมุธมัติก็ไปเจอรถคันนั้น
จอดอยู่หน้าบ้าน คราวนี้ก็เลยนำตัวนายมุธมัติเนี่ยไปสอบสวน
สอบไปสอบมาสุดท้ายรับสารภาพค่ะบอกว่าเขาไปรับผู้ตายที่บ้านเช่า
แล้วก็ไปสมทบกับนายแวร์ดาวุฒิกับพวกอีกหกคน
ไปเสพยาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งรับไปเสพยากัน
จนกระทั่งตอนตีสี่นายมุธมัตินายแวดาวุฒิและเพื่อนอีกหกคน
ก็แยกย้ายกันกลับบ้านนายมุธมัติเนี่ยขับรถไปส่งผู้ตาย
แล้วระหว่างทางเกิดทะเลาะกันค่ะเรื่องเงินสองหมื่นบาทที่ผู้ตายยืมไป
นายมุมัติก็จอดรถตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะทวงถามถึงเงินที่ยืมไปอีกครั้งหนึ่ง
แต่ผู้ตายเนี่ยไม่พอใจแล้วมีการแบบต่อว่าด่าทอไปจนถึงบุพการี
นายมุมัติฟิลขาดนะคะก็กระชากผู้ตายลงจากรถแล้วชักปืนพกขนาดจุดสามแปด
ฝากไว้กับนายแวดาวุฒิจนถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
เนี่ยค่ะรับสารภาพเลยตำรวจนำตัวไปสอบสวน
แล้วรับสารภาพเลยนะคะส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็จะสอบสวนอีกครั้งหนึ่งว่าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนนะคะ
แล้วเพื่อนที่ไปเสพยาด้วยกันอีกหกคนเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมาสอบสวนด้วยนะคะ
ต้องเร่งติดตามตัวมาสอบสวนแล้วกันไว้เป็นพยาน
ถ้ามีส่วนรู้เห็นก็ต้องจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คนที่ตำรวจจับได้นะคะในตอนนี้ค่ะ